แต่ว่าเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเราก็มีเหมือนกัน

เป็นการปราบรามขบวนการค้ายาเสพติด
คราวนี้รายใหญ่ซะด้วยคุณเขมสอน
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกลุ่มได้นะครับ

ลักลอบขนยาเสพติดจากภาคเหนือ
เอามาพักไว้ที่บ้านร้างย่านบางใหญ่
นี่เป็นปฏิบัติการที่ตำรวจกองบังคับการ
ปราบรามยาเสพติดและชุดปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรี
นำกำลังไปตรวจค้นบ้านไม่มีเลขที่
อยู่ในซอยเทพิทักษ์ตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
นี่ฮะวินาทีที่เข้าไป
หลังจากที่ติดตามสะกดรอยรถบรรทุกต้องสงสัย
ลักลอบลำเลียงยาเสพติดมาที่บ้านพักหลังนี้
เข้าไปตรวจค้นในบ้านพักจับกลุ่มผู้ต้องหาได้นะครับ
ก็คือนายชูศักดิเนธเดชานายวัชราเทพเหล่ามาลา
นายพงศกรคำแผงซึ่งทั้งหมดทำหน้าที่ขับรถ
นำรถขนยาเสพติดเอามาที่นี่แล้วก็เฝ้ายาเสพติดอยู่
คดีนี้ขยายผลมาจากการสืบสวนขยายผลนะครับ
จากกรณีที่ตำรวจจับกลุ่มนายวรพงศ์ฤชาจิรกิจ
ขณะขับรถบรรทุกเปล่าเข้าด่านเอ็กซอเรย์แม่พริกจังหวัดลำปาง
ในภาพเอ็กซาเรย์เนี่ยไปเจอช่องลับที่บริเวณด้านหน้าของตู้บรรทุก

เปิดตรวจสอบเจอยาบ้าใส่ในถุงปุ๋ย
นับยาบ้ามาเนี่ยสามล้านแปดแสนเมตรนะ

สอบสวนขยายผลก็มาจับกลุ่มผู้ต้องหาได้อีกสามคน
ที่บ้านพักไม่มีเลขที่ย่านบางใหญ่หลังนี้นะครับ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ายาเสพติดทั้งหมด
จะถูกส่งไปยังประเทศที่สามทางชายแดนภาคใต้
ผู้สั่งการชื่อว่านายเล่าต้า
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติดระบุว่า
รับว่ามียาเสพติดอีกจำนวนมาก
เตรียมใช้ไทยเป็นทางผ่านไปยังประเทศที่๓

เป็นอุตสาหกรรมยาเสพติดและสารตั้งต้นจำนวนมาก
ที่ถูกส่งเข้าไปยังพม่ามาก่อนหน้านี้
เขาไม่ได้หยุด จับแค่นี้ไม่ได้บอกว่าเขาจะหยุด มันเป็นอุตสาหกรรมไปแล้วในเรื่องของยาเสพติด เพราะนั้นมีอย่างเดียวพวกเราต้องกระตุ้นให้ประชาชนช่วยเรา คุณสังเกตไหมเราจับที่เพอร์เฟกได้สี่ล้าน
ในขณะที่อำเภอมหาราชจังหวัดอยุธยาจับได้หกล้านมันคือเครือข่ายเดียวกัน เท่ากับสิบล้านที่จะเข้ากรุงเทพแล้ว แล้วที่ยังไม่เข้าอีกล่ะ ฟังแล้วน่ากลัวมากคุณเขมสอนอุตสาหกรรมยาเสพติด ค่ะอื

ตำรวจปราบรามยาเสพติดบอกว่ามีข้อมูลการแพร่ระบาดของยาบ้า
ในประเทศในแถบทวีปอเมริกา
หลังเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ใช้แรงงานและนักท่องเที่ยว
ซึ่งเรื่องดังกล่าวตำรวจปราบรามยาเสพติดสหรัฐ
ได้ให้ความสนใจและต้องการให้ไทย
ดำเนินการกับเครือข่ายยาเสพติด
บริเวณพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ
เยอะจริงขบวนการนี้ที่ปราบได้ แต่ละครั้ง
แต่ละครั้งก็เห็นล็อตใหญ่อยู่บ่อยเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เดินหน้าตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง